คู่นี้นะฮะเขาซุ่มคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ

บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่นี้เขาคบกันอยู่ก็คือ
พิษกาชัยแล้วก็สาวมารีเบอร์เนอร์นั่นเองนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มพิษเข้ามาที่ไทยรัฐของเรา

ที่จะเข้าฉาย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็เปิดใจ
คุยเรื่องมารีเต็มกับบันเทิงไทยรัฐ
ด้วยน้องหมาเนี่ยเราก็อยากรู้แต่เราอยากรู้เรื่องหัวใจเขามากกว่าไง
พิษเนี่ยบอกว่ารู้จักมารีได้ก็เป็นเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพิมถา

แล้วก็มาเจอกันช่วงนี้จะได้ออกไปไหนกันอะ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้เจอกันด้วย

ชงโซเชียลก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมาย

กิจกรรมไลฟ์สไตล์ต่างเราคล้ายกันนะครับ

มารีเนี่ยเป็นผู้หญิงลุยเป็นคนตรง

ที่สำคัญคุณขาเขามีอะไรสื่อรักรู้ไหม

แล้วคือมารีเนี่ยหลงรักเจ้าชามอยตัวนี้มากเลยนะคะ
ขนาดรูปอวยพรวันเกิดค่ะก็ยังเป็นรูปกับน้องหมาเลยว่าอย่างนี้นะคะ
ตัวเองเนี่ยนะคะพีชบอกว่าผ่านมาหมดแล้ว
ทั้งแบบที่เปิดเผยในการคบกันแบบปิดบ้างล่ะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมมองกันใหม่เขาบอกว่าทุกวันนี้ออกไปไหนมาไหน
ด้วยกันเนี่ยเป็นปกติรูปเนี่ยไม่ได้ลงก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบเลิกคุยกันแล้วหรืออะไรนะคะ
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยที่จะถึงเอายังไงดีพีช
บอกว่าเอาจริงจริงพี่ไม่ได้เตรียมแพลนอะไรเพราะว่าเราสองคนเนี่ย
ก็ธรรมดาครับก็คุยกันศึกษากันตามปกติ

คือเขารักหมามากเหมือนกัน
รูปตัวเองอะสองอาทิตย์ลงรูปนึงอะไรอย่างเงี้ย เออก็ไม่ค่อยลงอะไรเงี้ยหนึ่งอาทิตย์ลงรูปนึงอะไรเงี้ยเออประกาศว่าเออมาดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันหวือหวามากแฟน ทำงานมี
ก็เลยไม่ได้ plan ว่าเราจะจะไปไหนจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คบกันแบบสบายๆ ไม่ต้องยึดหลักโซเชียลเป็นหลักนะคะ ชีวิตจริงเนี่ย happy กันดี ก็เป็นความรักที่โตขึ้นด้วยแหละนะ
เพราะว่าสองคนนี้ก็เข้าวงการมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะพอคบกันเนี่ยก็เออความเรียบง่าย
มันดีที่สุดนะ ไม่ต้องหวือหวา แล้วพรุ่งนี้เขาจะออกงานด้วยกันนะเห็นว่าก็งานน้องหมาเนี่ยแหละ เดี๋ยวก่อนนะคือไม่ค่อยได้เห็นออกงานด้วยกันนะโมเม

น้องน้องหมาตัวที่เห็นมันเป็นยังไงไหนเล่า

เรื่องคือหนังเป็นหนังเกี่ยวกับสุนัข

คอยดูระบงระเบิดอะไรอย่างนี้
แต่น้องน่ารักมากนะขี้อ้อนมากนะติดเจ้าของมากเลย

ก็ติดตามทั้งหนังแล้วก็เรื่องความรักของคู่นี้ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะมาพูดถึงกระแส